คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกวันนี้ค่ะขอเริ่มกันที่สาวสวยละกันนะคะ
อย่างเบลล่ารานีค่ะจะบอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
ทำอะไรเธอไม่ได้เลยนะงานละครก็ปังคุณผู้ชมค่ะ
งานพรีเซนเตอร์เนี่ยพรีเซนเตอร์โอ้โห แน่นสุดค่ะ
บอกเลยโควิดก็ทำอะไรเธอไม่ได้มีคิวงานจอยาวเหยียดเต็มไปถึงสิ้นปี
แต่คุณโควิดเจ้ากรรมค่ะก็ยังอุตส่าห์ทำพิษนะ

คุณผู้ชมเพราะถึงแม้การทำงานจะโฟลไปตามปกตินะคะ
แต่ก็ทำเอาเจ้าตัวพลาดโอกาสเจอหน้า
ร่วมงานแบบตัวตัวเป็นเลยกับซุปตาหน้าหล่อแดนกิมจิค่ะ
อย่างอีมินโฮทั้งคู่เขารับเป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกัน
งานนี้เบลล่าขอนิดนึงละกันขออดครวนเบาค่ะ

คุณใบตองก็เสียดาย แต่ไม่เป็นไรค่ะไว้ลุ้นโอกาสหน้าแล้วกันเนาะ เสียดายค่ะ
คือความจริงจะต้องได้เจอกันค่ะแต่ว่าติดปัญหาเรื่องของโควิดนี่แหละค่ะแต่ว่าคือ
ตอนถ่ายทำเนี่ยก็มีการไลฟ์ตลอดเวลาผ่าน
แล้วก็ให้ผู้กำกับประมาณหกประเทศนะคะ

ทุกอย่างให้เหมือนที่เกาหลีทั้งหมดเลย

เสียดายไหมเพราะว่ามันจริงมันน่าจะมีโอกาสได้เจอกัน

ก็เสียดายค่ะ แต่ก็ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าลุ้นค่ะ อยากเจอ อ่าปลอดภัยไว้ก่อนไม่เป็นไรนะเห็นโฆษณาคู่กันอยู่แหมเนียนเชียร์มันถ่ายด้วยกันเลย เนาะก็เป็นแบบว่า new normal ไงในการรับงานต่างๆนะคะติดตาม